คุณผู้ชมพูดถึงโปรเจกต์ใหญ่นี่หนังใหม่กำลังมาแล้ว

จะพาไปดูพี่แอนทองผสมอยู่ในวงการโลดเล่นมายาวนาน

แบบว่าผมบ๊อบสั้นอย่างนี้บ้าบอพูดตรงภาษาชาวบ้านแบบนี้
ล่าสุดนะคะยอมเล่นลงทุนเล่นหนังเรื่องนี้เลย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

เรื่องเรื่องผู้หญิงอะไรพวกนี้ครับเขาก็บอกว่าเออระวังนะไม่ดีนะระวังตัวไว้ กลัวไหมว่าแบบเอ้ยชีวิตนี้จะแบบห้ามมีผู้หญิงเข้าใกล้เลยอาจจะต้องเอ่อ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องถึงตอนไหนครับ
เราก็ไม่ค่อยได้อินกับอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยครับผมส่วนตัวเราก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับก็แอบแอบมีนิดนึงครับผมเพราะว่าอย่างคนรู้จักที่รู้รู้จักมาอย่างเงี้ยครับผม
พอถึงวัยเบญจเพสเขาก็แบบมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีกันค่อนข้างเยอะครับผมเราก็นั่นแหละครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ก็มีเคยมีคนทักเหมือนกันว่าแบบการที่แบบเบญจเพสเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องไม่ดี อาจจะเป็นเรื่องที่แบบเบญจเพสแล้วดีก็ได้
ก็ภาวนาให้ดีแล้วกันครับ ไม่เป็นไรน้องกัฟวันนี้นะคะเดี๋ยวควงพี่แจ๊กกะลีนไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปลอย กระทงทุก โศกทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ ต้องปล่อย ไป ทำไม อะ อย่า มโนอย่า มโน ค่ะ อืมแบบ อะไรเหรออะไรเหรอ อะไรเหรอ เออ เออ แต่ฝากขอบคุณหมอดูด้วยนะคะ ทำดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามน้องเขาก่อน เราอย่ามโนเรา ถามน้องก่อนว่าน้องโอเคไหม
เลย ช่วงเนี้ยผู้ยงผู้หญิงอย่าไปยุ่งทำงานดีกว่าเนาะ ใช่ลอยกระทงต้องเจอกระเทย เล่นอยู่นั่นแหละมุก